เตะกันนัดกลางสัปดาห์คู่เอกเป็นการชิงตำแหน่งจ่าฝูงของตราด
อันดับสองเจอกับสุโขทัยทีมจ่าฝูงนะครับ
หลังแข่งไปสองนัดมีหกแต้มเท่ากัน
ทั้งสองทีมก็ร่วงตกชั้นลงมาจากไทยลีกหนึ่ง
เมื่อดูการที่แล้วปรากฏว่าตราดขึ้นนำก่อน สองศูนย์ ครับ
จากบาโบแม็กลันดรีนาที สามสิบ แล้วก็อธิคุณมีท้วมยิงไกลนาที ห้าสิบแป

เล่นกันทำกลางฝนที่ตกลงมา
ระหว่างเกมด้วยแล้วก็ก่อนหน้าเกมจะเริ่มด้วยเล่นยากนิดนึงครับ
แต่สุโขทัยตามตีเสมอสองสองจากจังหวะที่ทศพรศรีเรืองเนี่ยไปพลาดนะครับ
ทำบอลเข้าตัวตัวเองไปเมื่อสักครู่หนึ่งแล้วก็มีวูกึนยอง ไล่ตามมานะครับ
แล้วก็ตราดได้เพิ่มอีกสองประตูจากวาโดมิโรโซอาเรสกับทางปาโลคอนราโด
นาที เจ็ดสิบห้า กับ เจ็ดสิบแปด แม้ว่าช่วงท้ายเนี่ยออสมันโซจะยิงไล่มาแต่ก็ไม่ทันนะครับ
เป็นทางตราดก็เฉือนชนะสุโขทัยไป สี่สาม สุดมันรั้งจ่าฝูงมี เก้า คะแนน
ส่วนสุโขทัยนั้นตกมาอยู่อันดับห้าของตาราง